มติที่กกตจะออกมาวันนี้นี่เรามีการเตรียมพร้อมตั้งรับยังไงบ้างไหมคะ

ผมเรียนว่าต่อให้กกตมีมติยังไงก็ตามก็เป็นในชั้นกกตนะฮะนะครับ
ถ้าจบเรื่องก็จบนะครับถ้าไม่จบก็ไปที่ศาลนะครับ
ก็ลองลองดูว่าว่าว่าว่ามติของคณะ

มันถือว่าเป็นเงินกู้ที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมคะที่เรากู้อะค่ะ ก็

หนึ่งเรามีความจำเป็นในช่วงเวลานั้น

เราจำเป็นต้องใช้เงินในการสร้างพรรคในการตั้งสาขาตั้งสำนักงานต่างๆ
ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ
แล้วในตอนนั้นเราติดปัญหาคือคอสชไม่ยอมให้เราจัดกิจกรรม
ทางการเมืองระดมทุนรับบริจาคนะครับ ผม

ผมอยากจะให้คุณธนาธรครอบงำพรรคเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเรา

แล้วก็แอบไปเอาเงินมาแล้วหลบหลบซ่อนๆซุกๆก็ได้

เพราะเราอยากจะยกระดับมาตรฐานการเมืองไทย
คือเรายอมรับว่าตอนนั้นเรามีข้อจำกัดเรา
ไม่มีงบประมาณทำกับทำพรรคการเมืองได้ทำนะครับ

นะครับ กู้เงินหมายความว่าเป็นหนี้สินไม่ใช่รายได้

แล้วตอนนี้พรรคก็ทยอยคืนเงินคุณธนาธรไปแล้ว
กฎหมายพรรคการเมืองไม่มีบทบัญญัติใดเลย

แล้วถ้าฝ่าฝืนมีโทษเนี่ยกฎหมายมันต้องบอกเราก่อน
เขียนเอาไว้ล่วงหน้าให้เรารู้ตัวว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้

คือมันก็ไม่ใช่เงินบริจาค
ตอนนี้ก็มีการพยายามแบบว่าเฮ้ยเนี่ยคู่กันใช่ไหม